ก้าวล่วงใครอยู่แล้ว ผมรู้ว่าผมควรต้องทำตัวอย่างไร

เข้าใจไหม ท่านนายกคะเป็นห่วงไหมเรื่องวิ่งไล่ลุงอะค่ะมันอาจจะเป็นการก่อชนวนความขัดแย้งขึ้นมา อีกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ห่วงอะไม่ห่วง ไม่ห่วง ไม่ห่วง คือคือการวิ่งไล่ผมเนี่ยนะ

เออได้ลงก็ลง

นิดหนึ่งก็แล้วกันว่าผมทำอะไรอยู่ตอนนี้
แล้วเอาตัวอย่างมาจากไหนเอาแบบโรงเรียนมาจากใคร

เข้าใจไหม ผมอ่านหนังสืออะไรมาบ้าง
มีไหมจะได้เป็นความรู้ในการที่จะมา

ใจกันมากเกินไปไม่ใช่นะหลายอย่างมันต้องเดินหน้าทางประเทศ

ถ้าเราไม่ยึดถือกฎหมายเลยสักตัว แล้ว ทำอะไรไม่ได้เจ้าที่เขาก็ลำบากใจนะทำอะไรไม่ได้ถึงเวลาเขาก็ลำบาก
ก็มีคดีด้วยอะไรด้วยไม่มีใครอยากทำหรอก
นั่นแหละเมื่อถึงเวลานั้นประเทศชาติจะไร้ขื่อแป